ทีนี้พรรคประชาธิปัตย์ค่ะน่าสนใจมาก
เพราะว่าทุกคนอยากรู้จุดยืนในการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์ อ่า
พรรคประชาธิปัตย์พูดเรื่องนี้บนเวทีปราศัยคืนนี้ด้วยนะคะ
พูดหลายเรื่องค่ะพูดเรื่องของนโยบายแก่จนสร้างชาติ
แล้วก็พูดถึงเรื่องของจุดยืนในการจัดตั้งรัฐบาล
ติดตามบรรยากาศจากคุณนำโชคบุญชูนะคะ
รายงานสดมาจากลานคนเมืองสาราว่าการกรุงเทพมหานครค่ะ
ครับการปลาสายใหญ่เวทีสุดท้ายของพรรคประชาธิปัตย์
ที่ลานคนเมืองสารวาการกรุงเทพมหานครนะครับ
ขณะนี้เข้าสู่ช่วงไฮไลท์สำคัญของการปราศัยนะครับ
นั่นก็คือนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นะครับ
ไปการปราศัยสดๆพร้อมกันณขณะนี้ครับ วันนี้ป้ายนโยบายของพรรคที่เคยเป็นรัฐบาลห้าปีที่ผ่านมาไม่มีความหมายไม่ต้องไปอ่าน เพราะถ้าทำได้อย่างที่พูดปล่อยให้ประชาชนทุกข์สาหัสอย่างนี้มาห้าปีทำไม
นี่กลุ่มแรก กลุ่มที่สองผู้ใช้แรงงาน เงินเดือนค่าจ้าง ค่าแรง
ทุกคนทราบเห็นตรงกันหมดแล้ว ว่าไม่พอกับค่าครองชีพ
แต่พักการเมืองอื่นตอนนี้ กลับมาเล่นสนุกแบบเดิม
จะทำค่าแรง สี่ร้อย พรรคนี้ว่า สี่ร้อย พรรคนั้นก็ว่า สี่ร้อยยี่สิบห้า บางพรรคก็จะไป สี่ร้อย
แล้วทำไมเราไม่เรียนรู้นะครับ
คราวที่แล้วตอนที่ทำให้ก้าวกระโดดไปสามร้อยทันทีตอนแรกก็ดูดีหรอก

เพราะขยับไม่ได้
สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับบนเวทีนั้นก็ยังมีการเปิดคลิปวีดีโอ
ซึ่งเป็นการจัดทำของพักประชาธิปัตย์นะครับซึ่งเป็นการบอกเล่า
ถึงนายอภิษฎเวชาชีวะที่ได้เปิดใจกับประชาชน
บอกว่าตัวเองนั้นเป็นคนธรรมดาไม่มีเงินและก็ไม่มีอำนาจนะครับ
แต่ว่าเป็นคนธรรมดาที่จะเข้ามาแก้ปัญหาประเทศนะครับ
ดังนั้นจึงขอให้เลือกพรรคประชาธิปัตย์
ขณะที่ก่อนหน้านี้นะครับตลอดทั้งช่วงเย็นนะครับ
ก็มีการขึ้นปลาใสของแก่นำของพักประชาธิปัตย์นะครับ
ระดมขุนพลทั้งนายอภิษฎเวชาชีวะเอ่ยนายชวนหลีกภัยนะครับ
นายบัญญัตินายบัญญัตินะครับแล้วก็ยังมี นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์นะครับ
รวมถึงนายกรจาติกาวนิษฐ์นะครับที่ได้ขึ้นกล่าวปลาใส
ถึงนโยบายของพักประชาธิปัตย์สร้างคนสร้างชาตินะครับ
แก้จนสร้างคนสร้างชาตินะครับรวมถึงย้ำด้วยนะครับว่า
ประชาธิปัตย์นั้นจะนำประสบการณ์ที่สะสมมากว่าเจ็ดสิบสองปี
มานำพาประเทศไปสู่ความเจริญนะครับพร้อมกับชูนโยบาย
ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญนะครับนั่นก็คือประชาชนต้อง
นะครับแล้วในวันนี้เองก็ยังมีการชูคำขวัญอีกหนึ่งคำขวัญนะครับ
นั่นก็คือการเลือก ตั้งรัฐบาลนะครับ เดือนที่เขาได้รับมันไปไม่ถึงตรงนั้นประชาธิปัตย์ที่เป็นรัฐบาลก็จะเติมเงินส่วนต่างให้ เกษตรกรและ
ขณะนี้นะครับนายอภิษฎนั้นก็ยังมีการปราศัยสื่อสารไปถึงพี่น้องประชาชนอยู่นะครับ
ซึ่งก็มีการเน้นย้ำถึงเรื่องเศรษฐกิจนะครับที่จะเข้ามาแก้ปัญหา
ความยากจนและก็ค่าคลองชีพนะครับที่ตอนนี้นั้นสูงขึ้น
ครับผม บรรยากาศณขนาดนี้นะครับ
ประชาชนนั้นก็ยังฟังการปราศัยของนายอภิษฎอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
และก็มีกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญนะครับของพรรคประชาธิปัตย์ในวันพรุ่งนี้
นั่นก็คือจะมีการปล่อยขบวนรถประชาธิปไตยสามสิบคันสามสิบเขตทั่วกรุงเทพมหานคร
เพื่อเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้นะครับ
และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวและบรรยากาศการปราศัยของพรรคประชาธิปัตย์เวทีสุดท้ายครับ